อีกไม่กี่เดือนแล้วพฤษภาคมนี้นักแสดงอาวุโสอาหนิงนิรุตจะอายุครบเจ็ดสิบสี่ปีพอดีพอดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าร่างกายของอาหนิงเนี่ยยังคงแข็งแรงฟิตปังหลายๆคนก็เลยอยากรู้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองของอาหนิงนะคะ
อาหนิงเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่แข็งแรงมากจริงๆนะคุณ งานแสดงเนี่ยมีให้เราได้เห็นกันทุกปี แถมยังปีละหลายๆเรื่องอีกด้วยนะคะอาหนิงมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ยังดูดีอยู่ครับ ยังดูดีสมวัยเลยจริงๆนะคะแล้วก็แข็งแรงมากด้วยนะคะ